มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องหัวใจของคนต่างวัยแต่ด้วยความว่าดูแล้ว
เคมีมันเข้ากันไงคุณบีน้ำทิพย์กับฟิล์มธนพัฒน์นั่นเองนะครับ
ก่อนหน้านี้โอ้โหติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ
บอสกับอรุณาเนาะคราวนี้โคจรมาเอาใจแฟนคลับกันอีกครั้งค่ะ
สองคู่จิ้นบีน้ำทิพย์แล้วก็ฟิล์มธนพัฒน์งานนี้โอ้โห
มุ้งมิ้งเนี่ยมีกันให้ได้แบบแคปเชอร์กันเยอะเลย
ทั้งคู่บอกว่าดีใจมากนะที่ได้กลับมาเจอกัน
แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็น่าจะเป็นการหยอดคำหวานของสาวบีนี่แหละค่ะ
ให้แฟนฟังแล้วได้จิกหมอนเรียกน้ำย่อยกันก่อน

ดหน่อยด้วยค่ะ

จริงไม่ต้องทำงานด้วยกันเราก็คิดถึงกันตลอดเนาะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยก็เป็น

ถ้าอยากให้เล่นด้วยกันก็ต้องแบบเชียร์เยอะค่ะ

เราถ่ายละครเราก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดในละครเรื่องนั้นมากกว่าค่ะ
ส่วนอนาคตถ้าเกิดคนดูแล้วจะจิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่

ก็ให้ความหวังแฟนคลับกันแบบนี้เราก็ต้องทำหน้าที่จิ้นต่อไป
ใช่แล้วก็มีความหวังกันต่อไปนะคะคุณ